คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ครับ
ว่าตั้งใจหรือว่าไม่เห็นจริงนะคะมีคนนำมาแชร์ไว้ค่ะ
ทับน้องหมา ขับรถทับน้องหมา
คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ

เออนี่อะไรยังไงฮะ หมาก็จะเดินข้าม
รถก็ถอยไปแล้วแล้วอยู่รถก็มา เอ๊ะโอ้ย อืมครับเห็นไหมอะ
หรือว่าคนขับรถเขาไม่เห็นหมา เออเพราะรถมันสูงอยู่ในมุมอับ
หรือว่ายังไงหรือว่าเห็นแล้วหมามันไม่หลบ
เขาก็เลยตั้งใจชนไปแล้วมันดันทับไปนะฮะ
ชุดคำถามต่างเหล่านี้มันพลั่งพลูออกมาจาก
คนที่ชมคลิปแล้วก็ดีจากชาวเน็ตก็ดีเนี่ยนะคะครับ
เป็นประเด็นให้เราได้มีการถกกันเที่ยงนี้อีกแล้วค่ะ
คุณผู้ชมจากคลิปคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ารถคันสีดำเมื่อสักครู่เนี่ย
ตอนแรกขับมาช้านะคะโดยมีน้องหมาเนี่ยตัวสีน้ำตาลเนี่ย
อยู่ข้างรถก่อนนะคะข้างถนนแล้วรถก็หยุดจังหวะนั้น
หมามันก็เดินไปข้างรถอะค่ะก่อนที่รถเนี่ยจะขับถอยหลังจากนั้น
ก็ขับเดินหน้าอย่างช้าแล้วก็ทับหมาแบบ แล้วก็เบรกนะ
สุดท้ายหมาพยายามดิ้นเพื่อเอาชีวิตรอดนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจเฟซบุ๊คเหยี่ยวข่าวภูเก็ตนะคะ
นำมาโพสต์ไว้พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าแจ้งภัยวันที่สามสิบเอ็ด
เดือนสิบหกสามค่ำคืนวันลอยกระทงนะครับ
วันลอยกระทงสักประมาณห้าโมงเย็นรถตู้สีดำ
คนขับรถรายนี้ขับผ่านหน้าซอยแล้วเห็นสุนัขยังขับรถถอยหลัง
เพื่อมาชนสุนัขในหมู่บ้านอนุภาพมโนรมนะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงน้องหมานะคะ
อันนี้เจ้าของโพสต์เขาบอกแบบนี้นะคะทีนี้ทางเพจได้มีการโพสต์คลิปทั้งหมดเนี่ย ครับ
จริงจริงอะสองคลิปด้วยกันซึ่งคลิปที่คุณผู้ชมดูเนี่ย
เป็นคลิปที่สองนะฮะอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมดูนะคะ
คลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้นะคะ ไหนฮะยังไงฮะ
ค่อยดูไปนะคุณผู้ชมนะ นี่คือคลิปแรกที่เขาบอกว่าถอยรถ
จังหวะถอยใช่ไหมคะลักษณะคือเป็นรถแวนอะ
ถอยมาช้าช้าเลยซอยจุดที่ก่อเหตุไป คือคิดว่าน่าจะขับหลงทางหรือเปล่า
หรืออะไรกันแน่แต่ว่ารถตู้คันดังกล่าวค่ะ
ขับถอยหลังแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยก่อนที่
จะมาทับหมาตัวดังกล่าวด้วยนะคะ คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะ
มีชาวเน็ตแน่นอนว่ามาแสดงความเห็นต่อว่าต่อขานคนขับรถสีดำเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนใหญ่มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือว่า คนขับน่าจะตั้งใจขับรถทับสุนัข
พร้อมช่วยกันแชร์หน่อยนะคะหาคนขับรถคันดังกล่าวมารับโทษตามกฎหมาย
ถือว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์นะคะ สรุปเขาทับกี่ตัวฮะเนี่ย อืม
เหมือนชาวเน็ตเขาบอกว่าตอนถอยนะถอยเมื่อกี้จะเข้าซอย
ก็เหมือนไปทับหมาตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็เข้ามาในซอยนี้ ค่ะ

ว่าตั้งใจหรือว่าไม่เห็นหรือไม่ตั้งใจยังไงฮะ
นะฮะชาวเน็ตเขาแชร์กันมาสองคลิปนะครับ